ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของโอลิมปิกกันบ้างคุณผู้ชมครับนะ
กีฬาของไทยนั้นที่ได้โคต้าไปแข่งขัน
ลิมปิกเกมส์ที่บราซิลทุกคนนั้นต่าง

เป็นวันนักกีฬาหัวใจสิงครั้งที่๒

ได้รับรางวัลในงานนี้ทั้งยาน
ลาบอภารัฐจากกีฬาโบลิ่งชาย
นัทธานันจันกระจ่างจากกีฬาว่ายน้ำหญิง

สมบัติบัญชาเมฆจากมวยไทยนานาชาติ
รวมทั้งคนนี้เลยน้องเมรัชนกอินทนนท

และชุดอันดับที่สามทีมหญิงชิงแชมป์เอเชีย

ซึ่งน้องเมย์ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเวลานี้

ส่วนการเตรียมตัวก่อนไปแข่งขันโอลิมปิก

ซึ่งจะเน้นไปที่การทำผลงานให้ดีขึ้นครับ
ค่อนข้างมากอยู่แล้ว ถ้าเราผลงานดีก็ไม่จำเป็นต้องไปลงในระดับกรังด์ปรีซ์โกลด์เท่าไหร่ก็ คิดว่าก็เราจะพยายามทำผลงานให้ดีไว้ค่ะ พยายามเรียกความมั่นใจของตัวเอง แล้วก็พยายาม เอ่อศึกษาเกมคู่ต่อสู้ค่ะ คือพยายามแบบไม่ คือพยายามคิดบวกไว้อะค่ะ เพื่อเตรียมการไปโอลิมปิกค่ะ ขณะที่

ภิบาลรัฐนะครับนักกอล์ฟมือสี่สิบสี่ของโลก

ก็ตั้งเป้าว่า จะคว้าแชมป์ยูโรเปียนทัวร์อย่างน้อยหนึ่งรายการ
พร้อมกับเกาะติดให้อยู่ในห้าสิบอันดับแรกนะครับ
ส่วนหากมีชื่อไปเล่นในกอล์ฟโอลิมปิก

หนึ่งเหรียญที่บราซิลในช่วงกลางปีนี้ครับ
ต้องยอมรับว่าผมกับโปรทงชัยอยู่ในในฟอร์มที่ค่อนข้างดี
แล้วก็คิดว่าถ้าเรายังรักษาฟอร์มดีแบบนี้ต่อไปได้

การแข่งขันโอลิมปิกเกมจะมีขึ้นวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ชิงชัยกัน สามร้อยหก เหรียญทองจาก ยี่สิบแปด ชนิดกีฬาครับ